ท่านผู้ชมครับเรื่องของบ่อนพนันในช่วงนี้ไม่น่าเชื่อนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มก้อนของการแพร่ระบาดโควิดสิบเก้านะ
ความจริงบ่อนพนันผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับเล่นไม่ได้นะฮะ
แต่ช่วงนี้มันเป็นการแพร่เชื้อติดระบาดกันมาด้วยนี่จับได้อีกนะครับ
ภาพที่ท่านเห็นนี่สอนอหนองค้างพลูนะครับ
แล้วก็นครบานเก้าจับผู้ลักลอบเล่นพนันเมื่อคืนนี้ยี่สิบเจ็ดคน
ไปจับได้ที่ท้ายซอยก่อนถึงพุทธมนตรสายสามพร้อมกับของกลางอีกหลายรายการนะฮะ
ส่วนกองปราบรามไปจับนักพนันได้ที่สมุทรปราการนะครับ
เดี๋ยวดูที่สมุทรปราการด้วยนะฮะกองปราบจับมาได้ยี่สิบแปดคนนะครับ
นี่นะฮะ ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีกันต่อนะฮะ
นี่นะฮะ นี่คือ
เป็นนักพนันที่จับได้นะฮะ ส่วน อีกจุดหนึ่งนะครับ
สืบสวนสอบสวนของ อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ แล้วก็สอนอโคครามนะครับ
นำกำลังปูพรมตรวจค้นสองจุดนะฮะไปจับบ่อนพนันออนไลน์ได้นะฮะ
เป็นศูนย์เลยนะฮะจุดแรกเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่ง
ที่ถนนลาดประเขานะครับ จับขบวนการลักลอบ
เล่นพนันออนไลน์ได้ยี่สิบสี่คนของกลางก็คือคอมพิวเตอร์ยี่สิบสี่เครื่อง
โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ โพยพนันประเภทต่าง
รายชื่อลูกค้าด้วยของกลางอื่นอีกหลายรายการด้วยนะครับ
อีกจุดหนึ่งคาดว่าเป็นต้นต่อเซิร์ฟเวอร์ที่ห้องพักในคอนโด
ย่านเสรีไทยนะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ย
คนร้ายไหวตัวทันนะครับหนีไปได้ก็ยึดพวกอุปกรณ์เอาไว้ได้นะครับ
เดี๋ยวไปตรวจสอบขยายผลต่อ วันนี้นายมนตรีนะครับก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะฮะ
เรื่องของการลักลอบเล่นพนันเนี่ยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
พลเอกประยุทธ์บอกว่า คือเรื่องของการ ลักลอบเล่นพนันเนี่ย
ให้มีร้อยนายกก็แก้ไม่ได้ ถ้าคนยังอยากเข้าบ่อนยังอยากเล่น
ท่านก็เลยยกคำโบราณมาเตือนกันคือไฟไหม้กับโจรป้นบ้านเนี่ย
มันเสียหายไม่เท่าเล่นพนันครั้งเดียวนะ
ในเมื่อประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเนี่ย เราก็จะทำยังไงให้เกิด
คือคนพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่าอาชีพเขาคืออะไรอาชีพเขาคือการเล่นการพนันหรือไงไม่รู้
นะก็ยังจับกลุ่มในทุกวันเนี่ยรายย่อยเล่นกันไม่กี่คน
เล่นตามโรงแรมตามรีสอร์ทเพราะฉะนั้นต้องแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้
ว่าทำไงคนไทยเนี่ยจะจะลดในเรื่องเหล่านี้เขาบอกว่าอะไรนะ
การเล่นการพนันเนี่ยเวลามันเสียหายขึ้นมาเนี่ยมันยิ่งกว่าไฟไหม้บ้านอีกนะใช่ไหม
โจรปล้นบ้านเพราะพวกนี้มันเป็นภาระเรื้อรังครอบครัวเขาไม่มีความสุข
ไม่มีใครทำได้สำเร็จคนเดียวหรอก ต่อให้ร้อยนายกก็ทำไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ร่วมมือกันนะนะ หรือถ้าใครที่ว่าเก่งกาจสามารถมันก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะผมก็ไม่รับว่าผมเก่งที่สุด แต่ผมมีความ
ตั้งใจมีอารมณ์บริสุทธิ์ที่จะทำทุกอย่างให้ได้
แต่ทั้งหมดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
เตือนกันไว้นะฮะการพนันนะครับ ค่ะ